น้อยหนาบิบิบ้านะคะ หรือว่าน้อยหนาเปรูค่ะ
ถ้าผลยังไม่สุกจะเป็นสีเขียวนะคะ
มีน้ำแบบนี้แต่ก็ไม่ได้แข็งอะไรนะคะ
ซื้อมากิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทโดยประมาณ

แต่ต้องติดเปลือกจะเป็นแข็งๆอยู่

ก็ไม่ถามว่ารสชาติเป็นยังไง

น้อยหน่า

เขาว่ากันว่านี่คือน้อยหนาเปรู
หรืออีกชื่อเรียกว่าน้อยนาบิลิบะ

เพราะมันเป็นของนำเข้าไง

เรียกยากเรียกน้อยหนาเปรูดีแล้ว เนาะ
เขาบอกว่านำเข้ามาเป็นผลไม้จากเขตร้อนชื้นของบราซิล ค่ะ
อ๋อแปลว่ามันก็มีโอกาสที่จะปลูกในบ้านเราไหม

สาวคนนี้ชื่อว่าครูจุ๋ยบอกว่าน้อยหนาเนี่ยซื้อ มานะ ลูก นึงก็หนักประมาณสักนะ เละๆ ปะ เนี่ย
เกือบเกือบสองโล หนึ่ง จุดเก้า กิโล อีกลูกอะสองโลเป๊ะๆเลย จะต้อง ติดเปลือกจะเป็นแข็งๆ ถามว่
มาสองลูกแบบนี้ถามว่าโลหนึ่งแพงไหมเขาบอกว่ากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ก็พอสมควร รสชาติเป็นไงหวานนุ่ม ค่ะ
เขาบอกว่ารสชาติจะไม่เหมือนกับน้อยหนาบ้านเรานะแค่คล้ายคลึงเท่านั้นเอง
แล้วหาซื้อได้ไหนอะบอกว่าพวกแอปพลิเคชันทั่วๆไปอะที่เขาสั่งซื้อกันในอินเทอร์เน็ต
ชื่อดังมีหมดเขาว่าอย่างนั้นไปลองหาซื้อกันดูและไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้มีปลูกในเมืองไทยแล้วหรือยัง
อาจจะมีการทดลองปลูกแล้วก็ได้ถ้าปลูกแล้วสามารถปลูกขึ้นได้รสชาติดีเหมือนอย่างต่างประเทศเขา
ผมว่ามันก็ดีนะเพราะว่าไอ้น้อยไหนลักษณะแบบนี้ดูแล้วน่าจะขายได้หลายกระตัง
ไปลองหาเสิร์ชกันดูนะครับ